อีกหนึ่งคลิปที่โลกออนไลน์กำลังแชร์กันอยู่มีรถออฟโรด ค่ะ
วิ่งลงไปในคลองมะเดือนครนายกและในคลองคนเขาเล่นน้ำกันอยู่ ใช่
โอ้โหแตกตื่นก็เดือดร้อนกันไปนะฮะเอาไปดูภาพนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ

นี่แม่มันเป็นคลองที่น้ำกำลังใสไหลเย็นแล้วคนก็เล่นน้ำกันนะครับ
จริงข่าวแบบนี้เห็นแบบบ่อยเยอะเยอะแต่ก็ยังทำแบบนี้กันอยู่นะ
คือพอมาขับแล้วก็มันเหมือนกับแบบทดสอบสมรรถนะ
ความเท่ว่ารถเราจะไปได้ไหมอะไรแบบนี้ไหม
มันออฟรถมันจะลุยน้ำอะไรได้ไหมแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ชายกลุ่มหนึ่งกำลังขับรถออฟโรดลงไปในคลอง
แล้วก็ทวนกระแสน้ำไป อ๋อนี่เขาเรียกว่าปั่นรถใช่ไหม
ปั่นรถภาษานักขับนะเขาเรียกว่าการปั่นรถนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเขายืนดูพฤติกรรมของทั้งสองคนนี้ว่า
ทำอะไรกันคือเขาจะเล่นน้ำแล้วคุณทำอะไรกันอยู่
ก่อนที่จะมีผู้ชายเสื้อสีแดงเดินเข้าไปตักเตือนแล้วบอกให้
ขับรถขึ้นมาจากคลองซะมันรบกวนคนจะเล่นน้ำ

คุณคิดสภาพธรรมชาติที่เขาขับแล้วก็บดไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
จากนั้นทั้งสองคนลงมานะยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็พบว่าคนขับนั้นเป็นชาวต่างชาติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุคือที่บริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ติดกับครองมะเดือสามในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสาธิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
จุดนี้มีคนไปเที่ยวเยอะทั้งนักท่องเที่ยวชาวบ้านลงไปนั่งเล่นน้ำพักผ่อน
ห่อนใจกันในคลองมะเดือแห่งนี้เพราะว่ามันก็สบายนะฮะธรรมชาติก็สวยงาม
นายโภสนัทกิ่งผาอายุ ห้าสิบ ปี เป็นชายเสื้อแดงที่เข้าไปเตือนคนขับออฟโรด
บอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่บริเวณปากทางเข้ารีสอร์ท
ได้ยินเสียงรถออฟรถวิ่งทวนกระแสน้ำเสียงดังมากคลื่นคลื่นคลื่นแบบนี้ครับ
ก็เดินลงไปดูจุดเกิดเหตุและตะโกนห้ามปรามเพราะตอนแรกน้ำมันใสอยู่
พอรถไปปั่นตรงนั้นแน่นอนมันก็ขุ่นมัวนักท่องเที่ยวเล่นน้ำไม่ได้มันสกปรก
คนขับออฟโรดซึ่งเป็นชาวต่างชาติและคนไทยก็มีมาด้วยนะมีคนไทยด้วยนะ
ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็รีบออกไปจากพื้นที่นะฮะ
ทั้งนี้จะมีการตรวจสอบด้วยว่ารถออฟโรดคันนี้เจ้าของเดิมเป็นคนไทย
แล้วขายต่อให้กับต่างชาติไปแล้วด้วยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ปรากฏในคลิปนี่แหละนะฮะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าของรีสอร์ทก็นำป้ายไปปักเตือนห้ามขับรถลงไปปั่นในคลอง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ก็ฝากคนที่ขับรถออฟรถอย่าไปอะไรแบบนี้เลยนะฮะ